ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นผู้ชายโรคจิตนะรูปร่างอ้วนท้วมหน่อยแล้วก็ไม่สูงมาก
เขาเอามือไปบังคับบีบคอเด็กผู้ชาย

เขาใช้ฉายาว่าอ้วนจอมหื่น
ในชุมชนหนองตุตำบลหมาแข้งเขตเทศบาลนคร อุดรธานี

ค่ำเมื่อวานมีการได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายนะซึ่งเป็นคนร้ายบังคับ
ขืนใจเด็กชายวัยเพียงสิบสามปี
ซึ่งยายของเด็กนั้นก็บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
รูปร่างอ้วนเตี้ยผิวคล้ำสวมเสื้อกันหนาวสีเหลือง
กางเกงยีนครับเดินเข้ามาก่อเหตุ
หลานเนี่ยปั่นจักรยานเล่นอยู่หน้าบ้านพักของตนเอง
คนร้ายใช้มือบีบคอบังคับให้หลานเดินเข้าไปในป่าพร้อมกับรถจักรยาน
ในป่าละม้อข้างทางซึ่งห่างจากบ้านพักราวสี่ร้อยเมตร
แล้วก็ให้จอดจักรยานริมถนนจากนั้นคนร้ายก็ถอดเสื้อผ้า
ของทั้งตัวคนร้ายเองและของหลาน
แล้วก็บังคับให้หลานอมนกเขาให้เขา
ลับกันกับคนร้ายก็ทำให้กับหลานด้วยสักประมาณสามสิบนาที
แล้วขู่จะฆ่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นจากนั้นก็หลบหนีไป
อืม ไม่ฆ่าตายมันดีแล้ว มันให้อมของมันอะอมนกเขาของมันอะมัน เห็นว่ามีการบังคับบีบคอด้วย จ้าบีบคอเดินไป ยายก็บอกนะฮะว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นยายทำกับข้าวอยู่ในครัวหลังบ้าน
จู่หลานชายวิ่งร้องไห้มาบอกยายยายมีคนร้ายบังคับขืนใจผมอะไรแบบนี้นะฮะ
หลานก็ยืนยันว่าคนร้ายไม่ใช่คนในพื้นที่แน่นอน
นะฮะเป็นคนแปลกหน้าไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้จักมาก่อน
ซึ่งหลานตกใจและกลัวมากคือเด็กผู้ชายนะครับ
ตำรวจเองก็กำลังเร่งตามจับตัวคนร้ายอยู่แต่ว่ายังไร้วี่แวว
หลังจากนี้ก็จะแกะรอยซึ่งก็จะมีภาพวงจรปิดต่าง
แล้วก็รถจักรยานเองก็พบว่าหายไปหลังจากเกิดเหตุด้วยนะครับ เนี่ยก็มันสะท้อนให้เห็นนะว่าความรุนแรงหรือการถูกกระทำย่ำยีทางเพศไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเด็กผู้หญิง